มิติใหม่แห่งการกินบุฟเฟ่หมูกระทะนะคะ

ไม่เป็นไรไม่ง้อก็ได้เอาเนื้อจราเข้ลงหม้อเลยค่ะ
เขาบอกว่าขายดิบขายดีลูกค้านี่แห่มา
ลองกินกันเยอะมาก เนื้อจระเข้
เนื้อจราเข้เลยเขาบอกว่านี่คือร้านหมูกระทะ
ที่ชื่อว่าติดหม้อหมูกระทะบุฟเฟ่พุทธมนตรสายห้าที่นครปฐม
เป็นเจ้าแรกในย่านนี้เลยที่เอาเนื้อจราเข้
มาขายแทนเนื้อหมูในช่วงที่หมูแพงค่ะ

ขายดิบขายดีเพราะลูกค้าที่มาลองกินเนี่ย
พอไม่เคยกินได้กินปุ๊บเอ้าติดใจปรากฏอร่อยค่ะ
ซึ่งเนื้อที่เขาเอามาใช้เนี่ยจะเป็นเนื้อที่เรียกว่า

ชิ้นส่วนตรงนี้เขาบอกเป็นชิ้นที่ดีที่สุดแล้วก็แพงที่สุด
เพราะเนื้อจะนุ่มไม่มีไขมันรสชาติไม่แพ้เนื้อหมู
ตอนแรกสั่งมาลองก่อนแค่เจ็ดกิโลกรัม
ตอนนี้ต้องสั่งมาตุนยี่สิบห้ากิโลกรัมแล้วสั่งจราเข้มาไว้ที่ร้านเลยค่ะ

เบื้องต้นเขาเอาเนื้อจราเข้มารวมในเมนูบุฟเฟ่
แล้วก็ทำแยกเป็นเมนูอื่นด้วยเช่นจราเข้พริกไทยดำ
จราเข้ผัดกระเทียมลาบเนื้อจราเข้
แต่ใครถ้าอยากกินเนื้อหมูยังมีให้กินตามปกตินะคะ
ยังมีอยู่ค่ะบุฟเฟ่หัวละหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาท
ใครอยากลองหมูกระทะจราเข้ก็ไปลองได้เหมือนกันนะคะ

นี่ค่ะ ทีนี้พอหมูเอ่อขึ้นราคาขึ้นเรื่อยเราก็เลยคิดว่ามันมัน
มันสามารถมีอะไรแทนเนื้อหมูได้ไหม อืม
เพื่อเพิ่มเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าที่ร้าน
ไม่ได้ใช้เนื้อจระเข้แทนหมูนะคะพี่
แต่ว่าเป็นการนำเนื้อจราเข้เนี่ยมาเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าได้เลือกทาน
เพราะว่าหนูก็เคยทานเนื้อจราเข้อยู่
มันรสชาติมันก็ก็ดีนะคะพี่มันนุ่มมันแน่นนะคะ
ที่ร้านก็ลูกค้าก็ให้ให้ผลตอบรับที่ดีนะคะ

หลายคนสงสัยเนื้อจราเข้จริงใช่ไหมไม่ใช่จราเข้น้อยนะ